รายการอบจมหาสนุกวันนี้เดินทางมายังจังหวัดที่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยประชาชนมี
หลากหลายสัญชาติแถมมีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งทางด้านวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะคือจังหวัดนนทบุรี
ตอนนี้นะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับรายการของเรานะฮะตอนนี้ผมกำลังรอพิธีกรท่านใหม่จะมาเป็นพิธีกรคู่กับผมนะครับเป็นพิธีกรเบอร์ใหญ่นะครับก็คือเอ่อเสื้อเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่มาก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

เรามี แขกรับ เชิญ หนึ่ง ท่าน นะนั่น เอา ไปห้า จานห้า จาน

ที่ไหนครับที่แท้ก็เสียงคุณจตุรงค์นี่เอง
มัวแต่ไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวนี่หิวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ย
อร่อยจนอดใจไม่ไหวกันล่ะครับเนี่ยแม่
วางช้อนวางตะเกียบแล้วมามอบความสนุก
ให้กับพี่น้องกันก่อนครับ
ขอต้อนรับคุณจาตุรงค์ค่ะ

แล้วนั่งกันเป็นโต๊ะส่วนตัวโอ้โหของใครของมัน

หลังคานี่แบบหนา
หนามากคือฝนไม่มีซึมเลย
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วมีที่นี่ที่เดียว

กินอะไรมั่งเมื่อกี้

น้ำตก อ๋อก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อ่า
คือตรงนี้ตรงที่พี่รงนั่งอะเป็นร้านที่มีหลายร้านเป็นเหมือนเรือขายริมน้
ใช่หรือเวลาเรือเขาอยู่ในน้ำเวลาคนเสิร์ฟเขาก็จะ ครึ่งขาลงไปแล้วเอามาให้เรา เป็นไง เออ

ความสุขเอาใครอยากจะชิลแบบพี่รงก็มา
สามารถแวะกิน ได้ แต่ วันนี้ เรายกทัพมาถึงขนาดนี้เนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ชิมกัน ได้ วันนี้

วันนี้ง่ายๆก่อนก่อนที่เราจะไปทำอะไรรู้ว่าที่ปากเกร็ดที่นนทบุรีมีอะไรต้องพบ กับเจ้าบ้าน อ่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะครับท่านสมศักดิ์ลามอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ท่านสมศักดิ์หน้าเปลี่ยนไปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย คนนี้คือคนลาก ลากรถ

อยู่ไหน เปิดตัวได้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับท่านรองสมศักดิ์
และมนุษย์ผิวเหล็กจอมพลังที่คุณผู้ชม
อยู่นี้เนี่ยก็คือคุณกรกังฟู
ที่วันนี้ครับขอเป็นตัวแทนของคนนนทบุรี
มาแสดงความสามารถด้านสรรพกำลังวางชา
ให้คนทั้งประเทศได้รู้จัก
ว้าว
เดี๋ยวมันเป็นรอยบุ๋มลงไปอย่างนี้เลยอะ ครับ

อยากจะเห็นตอนเขาลากอะแต่เหยียบเบรกนะ
ดูที่ว่าเป็นยังไง ไหนเอาเหล็กมาดูหน่อย

ลำพังลากรถนะมันก็ลากยากอยู่แล้ว

นี่ นี่นี่ครับแล้วตรง นี้ไงคือตรงนี้มันสำคัญ ตรงนี้อะ มันเงียบไหนลองลอง พี่กรณ์หิวน้ำอะ เดี๋ยวผมจะจัดแบบแปลกๆให้ ถือว่าเป็นคนแรกนะได้กินน้ำแก้วนี้นะ

ตัดมา เอาไป ดู เดี๋ยว พี่กรณ์อย่าบอกนะว่าจะใช้ฟันเฉาะ ถ้าฟันเฉาะไม่กินด้วยนะ

สับ ใช้ศอก อ่า ได้เลยพี่กรณ์เชิญ โอ้โห อย่างนี้ นะ พร้อม
พี่กรณ์ทำมานานเนี่ย

เออพี่กรณ์ตอนนั้นทำเนี่ย เล่นเองมา
พร้อม ไป

ที่สุดยอด

อ๋อ

แบบเฉาะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอ้ไม่ธรรมดาต่อไปเป็นท่านรองเชิญครับ

ลองมา ไปดู ดูลุงลง

แค่เห็นก็หวาดเสียวแล้วล่ะครับน้องหนูที่ชมอยู่เนี่ย

เพราะการแสดงเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อม
ความสามารถส่วนบุคคลเท่านั้นนะจ๊ะ
แต่มาถึงนี่ทั้งทีเนี่ย
คุณกอยไม่ได้จัดมาแค่นี้นะ
ไปชมกันต่อเลยครับ พี่กรณ์เล่นยังไงอันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอามือตบให้มันทะลุอะ ให้ก้นขวดเนี่ยมันทะลุไปเลย แตกไปเลย แล้วมันจะไม่เป็นกลายกลายเป็นวงไปเลยเงี้ยเหรอ รูเงี้ยเหรอ ครับผม ทะลุบางทีอาจจะระเบิด
มันรู้สึกยังไงเวลาโดนของที่มันแบบที่เรามันแข็งๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ไม่ไม่รู้สึก
เทคนิคคือแรงที่สุด ตบลงไปเหรอ พี่พี่ไหนลองดิพี่ไหนลองอีกที กำลังกำลังกำลังเกี่ยว เขาเรียกว่า

เมื่อกี้ใช้มืออันนี้ใช้ศอก คือเขาแข็งพอกันระหว่างศอกกับมือ ไม่งั้นทำ ใช่
นาดตัวขนาดนี้เดินไปเนี่ยห้าแยกปากเกร็ดแล้ววัยรุ่นมาหกเจ็ดคนแล้วมามีเรื่อง

ถ้าเล่าถ้าเล่า

เอ้า ไม่มีนะวันนี้โหขอบคุณมากท่านรอง
ยังเหลืออีกเหรอ มีแถมอะไรกันยังมีอีกเหรอ

เล่นก็ได้นะไม่เล่นก็ได้นะอันเนี้ย เออ

โอ้โห สมฉายามนุษย์ผิวเหล็กจอมพลังจริงครับคุณกร
เห็นแบบนี้แล้วก็หวาดเสียวแทนจริงใช่
ขอบอกเลยครับคุณผู้ชมว่าการแสดงแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะ
ต้องมีการฝึกซ้อมจนเชี่ยวชาญ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจมีเลือดตกยางออกก็เป็นได้ครับ
โอ้โห สุดยอด เออแต่เดี๋ยวเรายังไม่มาแค่นี้นะ ต้องให้ท่านรองอะพาเราไปดูที่นนทบุรีทั้งหมดเนี้ยมี อะไรน่า สนใจบ้างว่ามีอะไรบ้าง
อะไรดีบ้าง แนะนำมีแนะนำหน่อย ดีไหมคะ อะไรบ้างที่เตรียมไว้วันนี้
จริงก็มีหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับจึงมาที่ปากเกร็ดเนี่ยก็จะมีของเก่านะครับ ตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ด นะครับเป็นส่วนหนึ่ง จ้ะ
แล้วก็จะมีวัดกู้นะครับแล้วก็จะไปที่เกาะเกร็ดด้วยกันเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าที่นี่เขามีอะไรครับ
จังหวัดนนทบุรีครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผู้คนเนี่ยมีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่อดีต
โดยเฉพาะชุมชนบนเกาะเกร็ดแห่งนี้เนี่ยที่ตั้งอยู่บนลำน้ำเจ้าพระยาบ้านเรือนริมน้ำเนี่ยครับ
บ่งบอกให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวไทยในสมัยก่อนชาวบ้านครับยังคงใช้เรือสัญจรไปมา
และที่นี่ครับเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะแหล่งชุมชนคนมอนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาและประเพณีวัฒนธรรมแบบพื้นบ้านดั้งเดิมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้ครับยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวครับต่างแวะเวียนมาเที่ยวชมกันอย่างหนาแน่นบรรยากาศการค้าขายก็เต็มไปด้วยความคึกคักทำให้ชีวิตบนเกาะของชาวบ้านเนี่ยมีสีสันขึ้นมาเชียวละ
การค้ารุ่งเรืองแบบนี้ก็พลอยทำให้แม่ค้าพ่อค้าต่างมีอาชีพที่มั่นคงอีกด้วยนะ
ก็ดูดูสิครับชุมชนริมน้ำแห่งนี้เนี่ยมีบ้านเรือนที่ยังคงเป็นประตูไม้บานพับแบบโบราณ
อีกทั้งยังมีของดีอีกมากมายทั้งร้านขนมเปี๊ยะโบราณร้านนี้
ที่เปิดมานานกว่าสามสิบปีและเป็นร้านที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในย่านปากเกร็ดแล้วล่ะครับ
เดินมาอีกนิดก็จะเจอกับร้านขายของนี้ครับที่เปิดมานานกว่าร้อยปี
มีขายสารพัดสินค้าเรียกได้ว่าสากกระเบือยันเรือรบเที่ยวล่ะ สินค้าชนิดไหนที่หาซื้อตามห้างไม่ได้
ก็ขอให้มาที่นี่ครับมีขายทุกอย่าง
มาถึงสถานที่ที่มีประวัติยาวนานอย่างวัดพระนางเรือล่มหรือวัดกู้แห่งนี้ครับ
ว่ากันว่าในอดีตสถานที่นี้เนี่ยคือจุดเกิดโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์
ครั้งนั้นครับ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาล
ที่ห้าสิ้นพระชนจากเรือพระที่นั่งล่มที่หน้าวัดกู้
ชาวบ้านครับได้ทำการกู้เรือพระที่นั่งขึ้นมาจึงเป็นที่มาของชื่อวัดกู้แห่งนี้นี่เอง
หลังจากมีการสร้างสารพระนางเรือล่มขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แล้วชื่อเสียงความศักดิ์สิทธิ์ของพระนางเรือล่ม
เรื่องลือไปทั่วทำให้มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ไม่ขาดสายครับ

พอดีมีของฝากนะครับจาก ตลาดเก่าเออ
ขนมชนิดที่ขึ้นชื่อของชาวปากเกร็ดมาก วัดบ่อ
ใครไปใครมาไม่ว่าเราเองเราผ่านมาหรือแค่แวะผ่านนะก็อดไม่ได้ที่จะลงซื้อ

เดี๋ยวเราพักหายใจหายคอนก่อนนะครับ
เราไปขอตอบตลาดแตกกันครับ สักครู่ค่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวมาคุย

มัน เอาเป็นว่าขายของชำหมดเลยทั้งหมดเป็นของชำแล้วถั่วตัดนี่เป็นของกินมาไงเนี่ย เอาง่ายๆคำถามง่ายๆ
มีมะนาวในนี้กี่ลูก
โอ้โอ้
จะบ้าเหรอ
อบจ.